เรื่องของแม่ค้าร้านขนมจีน
ขนมจีนน้ำเงี้ยวที่จังหวัดเชียงใหม่คุณเขียนมาสอน

เห็นภาพจากกล้องวงจรปิดก็ตกอกตกใจ

เพราะว่าลูกค้าสาวคนหนึ่งไปซื้อแล้วไม่พอใจ

เหมือนกับสั่งเป็นชุดใหญ่
แต่ว่าคนขายบอกว่านี่แหละใหญ่สุดแล้วที่มี
คนที่มาซื้อก็ไม่พอใจหาว่าคนขายต่อปากต่อคำครับ
คว่างถุงน้ำเงี้ยวใส่เนี่ยค่ะ
แล้วเพิ่งตักมากำลังร้อนเลย
เห็นแผลแล้วน่าตกใจนะคุณภาคภูมิ
คือหญิงสาวที่เป็นเป็นแม่ค้าอยู่ที่ร้านขนมจีนน้ำเงี้ยวเนี่ย
อันนี้ก็เป็นลูกจ้างนะใช่ค่ะเป็นลูกจ้างนะครับถูกปลาใส่เข้าไปเนี่ย
ผู้หญิงคนนี้ เธอบอกว่าเธอโชคดีนะเธอก้มหน้าหลบนะ ใช่ค่ะ
เข้าที่คอที่คอที่ช่วงหน้าอกตรงนี้ค่ะก็เป็นแผลเยอะเลย
ไม่อย่างนั้นถ้าเข้าหน้านี่ไม่รู้จะเป็นยังไงนะฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับ
วันนี้เจ้าของร้านร้านที่ท่านชมเมื่อสักครู่ในภาพจากกล้องวงจรปิดที่จับเอาไว้ได้เนี่ย
ชื่อว่าร้านป้าพินขนมจีนอยู่ที่ตำบลช้างเผือกอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
วันนี้ได้พานางคำลุงตะอายุยี่สิบหกปีซึ่งเป็นชาวไทยใหญ่นะฮะ
เดินทางมาให้ปากคำกับตำรวจ เพื่อที่จะแจ้งความดำเนินคดีหลังจากถูกลูกค้า
ปาน้ำขนมจีนน้ำเงี้ยวเข้าใส่จนบาดเจ็บ เจ้าของร้านเขามีสองคนนะครับค่ะ
บอกว่าหลังเกิดเหตุนางคำที่เป็นลูกจ้างเนี่ยก็ยังไม่สามารถมาทำงานขายของได้
แต่เขาก็ต้องมีค่าใช้จ่ายเลี้ยงดูลูกและครอบครัวของเขา ต้องเดินทางไปล้างแผลที่โรงพยาบาลเชียงใหม่
ชื่อว่าโรงพยาบาลเชียงใหม่รามนะฮะซึ่งตอนนี้หมดค่ารักษาไปแล้วเกือบ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
ส่วนคู่กรณีก็คือหญิงสาวคนนั้นตั้งแต่เกิดเหตุยังไม่ออกมาพบอีกเลย
ไม่เคยมาเยี่ยมคนเจ็บไม่เคยมาช่วยเหลือเรื่องค่ารักษาพยาบาลอะไรทั้งสิ้น
แล้วส่วนค่ารักษาพยาบาลในตอนนี้นี่กี่บาทแล้วครับ ครับ ณตอนนี้ค่ะ ประมาณหมื่นสี่ คือคือต้องล้างแผลทุกวัน
ใช่ไหมครับ เอ่อสองสามวันสามวันสี่วันถึงจะล้าง
มันกี่วันถึงจะหาย บอกไม่ได้เจ้าเพราะว่าตอนนี้ต้องไปเรื่อยๆต้องดูสภาพแผลก่อนเนาะ แล้วอีกนานไหมที่เขาจะกลับมาทำงานเป็นปกติได้
เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดตั้งแต่สี่พฤศจิกายน
แต่ว่าภาพจากกล้องวงจรปิดเพิ่งเผยแพร่ออกมาเมื่อวานนี้นะครับ
คือลูกจ้างหญิงที่ถูกปลาถุงขนมจีนน้ำเงี้ยวใส่
บอกว่าลูกค้าหญิงมาซื้อขนมจีนขอให้ตนใส่ถุงใหญ่ให้
แต่ตนบอกว่าถุงใหญ่มันใหญ่ที่สุดก็เท่านี้แหละ
ก็เลยไม่พอใจหาว่าตนเนี่ยพูดจายั่วโมโห
คว้าถุงขนมจีนน้ำเงี้ยวเครื่องใส่ตน
แต่ว่าหลบทันก็เลยไปถูกที่คอไม่โดนหน้านะครับ
ทางด้านภูมิกับการสพช้างเผือกเจ้าของพื้นที่
บอกว่ากำลังเร่งรัดให้ติดตามตัวหญิงสาว

คือนางสาวนรมนวันนลีอายุยี่สิบสองปี
เป็นชาวตะบนทุ่งสโตกอำเภอสรรปะตองจังหวัดเชียงใหม่
มาดำเนินคดีและล่าสุดเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมา
ก็มาพบตำรวจแล้วนะครับถูกคุมตัวเข้าห้อง
พิมพ์มือทำประวัติ แล้วก็ยังไม่ได้ให้สัมภาษณ์อะไรนะครับ
ก็พิมพ์ลายนิ้วมือทำประวัติอะไรไปแล้วนะครับ

เพราะว่าทางนางคำลุงตะผู้เสียหายเนี่ย
ตำรวจเขาให้ชี้ชี้ตัวจากภาพถ่ายต่างอะไรต่าง

ตอนนี้ก็ถูกแจ้งข้อหาดำเนินคดีไปแล้วนะครับ
ก็ต้องมีเรื่องของการเยียวยาอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ ใช่ค่ะ
ส่วนทางยุติธรรมจังหวัดเชียงใหม่พอทราบเรื่องก็มาดูอาการ
แล้วก็มาช่วยเหลือเรื่องของการเจ็บที่ขาดรายได้
ที่จะได้วันละสามร้อยแปดบาทตามสิทธิ์ค่าแรงขั้นต่ำนะฮะ
แล้วก็ค่ารักษาพยาบาลไม่เกินห้าหมื่นบาท
ผู้เสียหายเขาก็ไปทำงานไม่ได้นะคะก็ขาดรายได้ไป
เขาก็บอกว่ามีภาระต้องเลี้ยงลูกต้องดูแลครอบครัว
เขาก็เสียรายได้ไปตรงนี้ด้วยนะคะ